ผู้อำนวยการสวนนงนุชพัทยาพร้อมด้วยผู้บริหารได้นำคณะผู้บริหาร
พร้อมด้วยช้างแสนรู้จำนวนเก้าเชือกก้มกราบ
หน้าพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า
เพื่อแสดงความอาลัยความจงรักภักดี
นายกัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรี
พร้อมคณะผู้บริหารพนักงานและบริษัทในเครือกว่า ห้าร้อย คน
นำช้างแสนรู้จำนวน เก้า เชือก ยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาที
พร้อมร่วมก้มกราบหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบอพิตร
ที่บริเวณสวนลายปีกผีเสื้อที่ประดับด้วยดอกดาวเรือง
เหลืองอร่ามสวยงามกว่า สองหมื่น ต้น
จากนั้นผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยาได้นำคณะ
มอบต้นดาวเรืองให้กับชุมชนบริเวณโดยรอบ
หลังคาเรือนละเก้าต้นมากกว่าสองร้อยหลังคาเรือน
เพื่อร่วมกับชุมชนทำดีเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้าย
สร้างความดีใจให้กับคนในชุมชนที่ได้รับต้นดาวเรืองเป็นอย่างมากนะคะ
นายกัมพลตันสัจจากล่าวว่าการจัดกิจกรรมวันนี้
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่มีต่อประสบกรณิกรชาวไทยมาอย่างยาวนาน
โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
เฝ้าดูกิจกรรมด้วยความชื่นชม
ส่วนใหญ่ขอเข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะคะ
ด้วยการนำดอกดาวเรืองร่วมแสดงความอาลัยในครั้งนี้ค่ะ ครับ